เรื่องของสามีภรรยาอยู่ด้วยกันเนี่ยนะ อย่างครอบครัวนี้ครับ ค่ะ
ผู้ชมครับที่เชียงใหม่สามีภรรยาเป็นชาวไทยใหญ่ทั้งคู่นะครับ
ภรรยาบอกว่าอยู่กันมาสิบสามปีถูกทำร้ายทุบตี
ต่อยกระทืบตลอดค่ะล่าสุดเช้าวันนี้โดนอีกอืม
คราวนี้ทนไม่ไหวใช้มีดแทงสวนเข้าไปค่ะมีดนี่ปักอกนี่ฮะ
คาอยู่ที่อกสามีเลย ต้องเรียกกู้ภัยมาช่วยกันนะครับโอ้โห
ตอนนี้อาการยังสาหัสอยู่ที่โรงพยาบาลนะฮะชื่อว่าในเบิ้มนะฮะ
ชาวไทยใหญ่อายุห้าสิบสองปีมีดนี่ปักคาอกอยู่ใต้ราวนมด้านขวานะครับ
นี่ฮะโอ้โห ภาพมันน่าหวัดเสียวนะ แต่ว่าภรรยาเนี่ยเป็นชาวไทยใหญ่เหมือนกันนะครับ
อายุสามสิบห้านะบอกว่าเธอต้องป้องกันตัวเองอะ
เพราะว่าเช้าวันนี้นะที่บ้านซึ่งอยู่ในพื้นที่อำเภอสรพีจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย
ก็มีปัญหากันอีกทะเลาวิวาสกันอีกแล้วก็ถูกสามีทั้งกระทืบทั้งตบตีทำร้ายก่อน
ก็เลยต้องป้องกันตัวนะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ดตำบล ชัยสถานนะครับ
บอกว่ามารู้เรื่องก็คือตอนที่เกิดเหตุเขาทะเลาะกันทำร้ายกันแล้วก็ใช้มีดแทงกันแล้ว
เพราะว่าฝ่ายสามีที่ถูกแทงเนี่ยวิ่งมาขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้าน
ที่อยู่ใกล้ใกล้บ้านกันอะเพื่อนบ้านก็มาแจ้งก็เรียกกู้ภัยมานะครับ
ส่วนภรรยาที่อายุสามสิบห้าปีวันนี้ผู้สื่อข่าวของเราเจอพอดีนะฮะ
เพราะว่าเธอเพิ่งไปรับลูกกลับมาจากโรงเรียนเธอบอกว่าเธอกับสามีทะเลาะกันแทบทุกวันนะ
แล้วเธอก็จะถูกสามีทำร้ายทุกวัน บาดเจ็บทุกวันเหมือนกัน
วันนี้ก็เหมือนกันเมื่อเช้าสามีก็มาหาเรื่องทะเลาะกับเธออีก
แล้วไล่เธอออกจากบ้านด้วยเมื่อเช้าเธอก็เอา ออกก็ออก
เข้าไปเก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋าระหว่างนั้นสามียิ่งโมโห
มาคว้ากระเป๋าฟาดใส่ที่ใบหน้าเธออย่างแรงแล้วก็มากระทืบเธอเข้าที่หน้าอกอีก
เธอก็ทนไม่ไหวก็เกิดการต่อสู้กันขึ้น เนี่ยเธอก็เปิดให้ดูในร่องรอยต่างเนี่ย
เมื่อเช้าเนี่ยช่วงที่ถูกทำร้ายเธอก็เลยต้องต่อสู้นะครับ
ก็หันไปหันมาคว้ามีดมาได้ก็แทงเข้าใส่สามีเข้าหน้าอกพอดีเลย

บคอแล้วก็เอากระเป๋าเดินทางที่จะเก็บผ้าเขาฟาดหัว พี่ก็เลยล้มแล้วก็เขา
กระทืบ มึงอย่าทำนะพี่ก็ว่าถ้ามึงทำกูจะทำขึ้นนะ มึงอย่าทำอย่าง
กับกูมันก็จะเอากระเป๋ามาฟาดอีกที
เราเจ็บตรงไหนบ้าง เจ็บตรงหน้าอกมันกระทืบ
ทืบเรากับพื้นเลยเหรอ เออกระทืบคน คือ เราเราก็ทนไม่ไหวจริงๆใช่ไหม ทนไม่ไหวก็เลย ต่อสู้ไงถ้าไม่ถ้า
ถ้าโทษมันตายแน่หนูต้องตายแน่
คือพอใช้มีดแทงสามีเธอก็ไม่ได้หนีนะ

เธอก็ไปดูแล้วก็ไปช่วยประถมพยาบาลอยู่
กู้ภัยมาก็พาสามีส่งโรงพยาบาล

แล้วช่วงบ่ายก็ไปรับลูกที่โรงเรียน
ตำรวจบอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้แจ้งข้อหาอะไรนะครับ
เพราะว่าผู้เสียหายเองก็ยังเจ็บหนักอยู่
ก็ยังไม่ได้แจ้งข้อหาอะไรกับทางฝั่งของผู้ที่ก่อเหตุ
สพสรพีบอกว่าเดี๋ยวให้อาการดีขึ้นก่อน

ว่าสามีภรรยาคู่นี้เขาจะเอายังไงกัน